แม่ค่ะของเด็กหญิงอายุเพียงแค่สิบสามปี
บอกว่าลูกบอกว่าจะออกไปข้างนอกออกไปตามหาหายไปนาน
ปรากฏว่าที่บ้านโทรบอกลูกกลับมาแล้วนะ
แต่สภาพคือคุณหน้าตาปูดบวมช้ำถูกจิกหัว

พอถามน้องน้องบอกว่าถูกรุ่นพี่ต่างโรงเรียนทำร้ายค่ะ
ตบเอาซะจนโอ้โหน้องเนี่ยเจ็บหนักเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะคุณแม่ค่ะชื่อนางสาวนุชรินค่ะฟราวเลอร์

แม่เล่าแบบนี้ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะ

ลูกสาวของแม่เนี่ยอายุสิบสามปี
มาขอออกไปข้างนอกอ้างว่าจะออกไปซื้อของ
คุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนเล่าดูสภาพน้องเมื่อกี้นี้โอ้โห

แล้วคือแม่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะออกไปซื้อของทำไมไปนานจัง
ออกตามหาแต่ไม่เจอตัวน้องนะคะ
จนกระทั่งตอนหกโมงเย็นคนที่บ้านก็โทรมาบอก

ทีมงานขึ้นภาพอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะภาพหน้าน้อง
ช้ำเลือดใบหน้ามีรอยแผล
ตาปิดเลยอะคุณผมหลุดออกมาเป็นกระจุกอะแม่บอกแม่ช็อกแม่ตกใจมาก
แล้วก็เลยพยายามเค้นถามลูกด้วย
ที่แม่รู้ว่าผมหลุดเป็นกระจุกเพราะอะไร?
แม่ไปเดินดูตรงที่เกิดเหตุที่ลูกเนี่ย
ถูกเด็กด้วยกันทำร้ายร่างกาย
เจอเส้นผมของลูกสาวเป็นกระจุกตกลงตามพื้นเลย
นี่คนซ้ายกับคนขวานี่คนเดียวกันจริงใช่ไหมอะอืม

นี่แม่ อ๋อ แม่กับลูกแม่เอาสภาพลูกให้ดู
ลูกโดนกลุ่มรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายขนาดนี้คุณ

ใช่น้องก็อายุแค่สิบสามเองนะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้พอเค้นถามไปน้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าถูกรุ่นพี่ต่างโรงเรียนเนี่ย สี่ถึงห้า คนนะคะอยู่ที่บ้านโนนทองค่ะที่ตำบลโนนทองนะคะที่หนองเรือขอนแก่นเนี่ยห่างจากบ้านประมาณยี่สิบกิโลรุมทำร้ายน้องลักษณะเรียกให้น้องออกไปเคลียร์ปัญหา
น้องบอกว่ามีคนไปบอกกลุ่มคนก่อเหตุ

แล้วน้องยืนยันว่าน้องไม่ได้พูดแบบนี้
พอไปเคลียร์กันกลายเป็นว่ามันไม่ได้เคลียร์
แล้วมันมีคลิปนี้ปรากฏออกมาคุณ

โอ้โหถูกกระชากหัวถูกทำร้ายถูกกระทืบ
ถูกจะเอากระแทกหัวกระแทกพื้นถนน
แล้วคุณดูดิตั้งกี่คนรุมน้องเอาเท้าถีบหน้าน้องด้วยนะ
ทีนี้แม่เลยบอกว่าพอดูคลิปที่ลูกสาวถูกทำร้าย

แม่ร้องไห้รับไม่ได้จริงที่ลูกโดนแบบนี้
หลังจากนี้นะคะแม่บอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะเรียกสอบปากคำกลุ่มคนก่อเหตุด้วย
เขาบอกว่าพอกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยลักษณะพูดจาแสดงกิริยา
ไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วทำไมรู้ไหมเอาคลิปเนี่ยแม่ให้ดูคลิปแม่ยังร้องไห้เลย
เอาคลิปที่น้องถูกทำร้ายไปโพสต์ลงในสตอรี่เฟซบุ๊ก
เชิงโอ้อวดภูมิใจในการกระทำของตัวเองค่ะ หน้าลูกนี่บวมมาตั้งแต่ ตั้งแต่กับเขา
แล้วค่ะ สภาพคือยืนหัวฟูมาเลยค่ะใครตีตีกี่คนทำไมสภาพเป็นแบบนี้ เขาเลยบอกว่า ตีสี่คนพอสี่คนเสร็จปุ๊บแล้วแม่ก็แบบทั้งร้องไห้เลยค่ะเพราะว่าสภาพคือตาบวมมาตั้งแต่เขาเลยค่ะ แล้วก็ รอแล้วก็บอกให้เข้าไปหาหมอเรียบร้อยอะไรแม่ก็ไปแจ้งความ

ไม่ใช่แค่ห้านาทีที่อยู่ในคลิปนะคะ
ยี่สิบกว่านาทีเลยค่ะเกือบครึ่งชั่วโมง
ลูกวิ่งแล้วก็โดนลากกลับมาเอาหัวโขกที่พื้น
จับหัวโขกค่อมแล้วก็หัวโขก
แม่เห็นภาพแบบนั้นก็โอ้โหแม่ปวดใจมากนะ
ลูกสาวโดนผู้หญิงเด็กด้วยกันเนี่ยโอ้โห รุม
ก็ดูดิเปิดคลิปให้ดูเนี่ยก็ยังร้องไห้อยู่เลยนะคะ

ตำรวจสพนเรือบอกแบบนี้ก็คือสอบปากคำเด็กอะคุณ

ก็เบื้องต้นเนี่ยเด็กยอมรับสารภาพนะคะ
ว่าทำร้ายน้องอายุสิบสามจริงค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างต้องประสานสหวิชาชีพมาสอบสวนนะ
เพราะอะไรเพราะทั้งหมดเป็นเด็กและเยาวชนไงคุณ
ใช่แล้วเหมือนเด็กบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย
คุณแม่บอกว่าไม่เชื่อเลยถ้าเห็นในคลิปแล้ว
มันก็มีคลิปออกมาแบบนี้นะอาการน้องหนอง
หมอบอกว่ามีอาการสมองบวมคุณ
คือหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิด